แล้วก็เรื่องราวของการหลอกลวงผู้บริโภคด้านต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเครื่องสำอางก็ตาม
แม้ว่าทางออยก็จะอาศัยร่างกฎหมาย
ก็คือพรบอาหารดูแลผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
แล้วก็เรื่องของพรบเครื่องสำอางดูแลเครื่องสำอางก็ตาม
แต่ก็มีคนถามว่าออยจะมีการยกเครื่องการทำงานเพิ่มมากขึ้น

เพราะมันมีการหลอกลวงเยอะเหลือเกิน
ดังนั้นเรามาขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องนี้กันนะครับ
กับคุณสุภาพคลี่ขจายนะครับ

เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ย
เมื่อวานนี้ผมตั้งคำถามว่า
ถึงเวลาที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะต้องยกเครื่องจะต้องปฏิรูป

การทำงานกันใหม่หรือยัง
เพราะว่าถ้าทำงานกันมาแบบเดิม

การหลอกลวงเนี่ยขยายกันเป็นไฟลามทุ่ง

ใครที่ดูข่าวในเบรกแรกเมื่อสักครู่

เขาเดือดร้อนแค่ไหนยังไง
ด่านแรกเลยครับ อย อยสำนักงานคณะกรรมการอาหาร

ต้องปฏิรูปวิธีการทำงานใหม่หมด
เพราะทำงานแบบเดิมเอาไม่อยู่
ทำงานแบบเดิมในอดีตก็คือว่า
ใครจะออกเครื่องสำอาง
ใครจะทำเรื่องเกี่ยวกับอาหาร
ใครจะขอโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องอาหาร
ต้องไปให้ออยตรวจก่อน

อยู่ในออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์
ใครจะตรวจช้าตรวจเร็วมากน้อยแค่ไหน
ก็ขึ้นอยู่กับความยุ่งยาก
แล้วเขานินทาว่าขึ้นอยู่กับเส้นสายด้วย
แต่ออยไม่ได้ไปทำงานเชิงลุก

ถ้าออยทำงานเชิงลุก

เพราะว่ามันมีข่าวเป็นระยะระยะ
ว่าเครื่องสำอางตัวนั้น

มีคนเอาไปหลอกขายกัน
มีคนเอาไปพัฒนาเป็นขายตรง

เสียหายกันมหาศาล
ถ้าออย ทำงานเชิงลุก
ออยต้องไปดูสิครับว่าไอ้เครื่องสำอางนั้นเนี่ย

เขาผลิตออกมาแล้วไม่มีออย

ปล่อยให้เรื่องมันลุกลามบานปลาย

ออยไม่ได้ทำงานเชิงลุก

หน่วยงานราชการจะอ้างอยู่สองสามเรื่อง

จะเอาคนที่ไหนไปคอยตรวจตราโรงงานไหว
ไม่จำเป็นต้องตรวจทุกโรงงานหรอกครับ
แค่มีเบาะแสกระแสข่าวมาว่า
อย่างโรงงานที่เป็นข่าวเนี่ย
มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้
คุณสามารถชัยจิตรวานิชเนี่ย
มาออกรายการนี้ตั้งสองสามรอบ
เพราะที่โคราชเนี่ย
มีคนถูกหลอกสิบกว่าล้าน

มีคนหลายร้อยถูกหลอกที่นั่น
แล้วก็ระบุมาว่าสินค้าไม่มีออย.
นี่เขาพูดกันมาเป็นเดือนแล้วนะครับ
ถ้าออยทำงานเชิงลุก
ออยต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปสิครับ
ไปดูไปประสานกับเขา
แล้วไปดูว่าเครื่องสำอางที่ว่าผลิตที่ไหน

ขยายผลบานปลาย
จนกระทั่งตำรวจเขาทนไม่ได้

ลองดูข่าวที่
ตำรวจพลตำรวจเอก

ทั้งสองแห่งทั้งสองยี่ห้อเนี่ย

อ้างสรรพคุณว่ากินแล้วจะให้อุ่นดี

เอาไปพิสูจน์แล้วเป็นเพียงนมผง
ใส่กลิ่นเข้าไปธรรมดา

เป็นเพียงนมผงธรรมดา

ผู้ซื้อของที่ซื้อมาได้ซื้อของจากวันนามา สี่แสน กล่อง เป็นเงินต้นทุนมูลค่า แปดสิบเก้า ล้านบาท
สินค้าเนี่ยราคาซองละยี่สิบเก้า แล้วเอาไปขายต่อให้ลูกทีม
ลูกทีมเอาไปขายปลีกจากซองยี่สิบเก้าบาทขายได้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วสี่แสนกล่องเนี่ยถ้าขายหมดนะ จะได้มูลค่าได้กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้คนสนใจจะมาทำธุรกิจกันมากมาย
ก็กลายเป็นแชร์ลูกโซ่ไง
คือถ้าขายหมดเนี่ย ซองละสอง ยี่สิบเก้าบาท เอาไปขายเป็นซองสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วเอาไปขายกันแล้วก็เป็นแชร์ลูกโซ่
ใครอยากรวยก็ตาลุกตาโต แล้วสุดท้ายขึ้นมาเป็นยังไงล่ะครับ
ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ ถ้าไล่บี้กันจริงเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องรับผิดชอบกันเยอะเช่นอะไรมั่ง
โรงงานผลิตที่ว่าไม่ได้รับใบอนุญาตการตั้งโรงงาน
อ้าวแล้วตั้งกันมาได้ยังไง
การตั้งโรงงานเนี่ยเขาต้องขอใบอนุญาต
จากใครรู้ไหมฮะจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
กรมโรงงานกระทรวงอุตสาหกรรมมีหูมีตาอยู่ในต่างจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดกับอุตสาหกรรมจังหวัด
แล้วทั้งผู้ว่าทั้งอุตสาหกรรมจังหวัดไม่รู้เฉลอครับว่าโรงงานนี้
ไม่มีใบอนุญาตตั้งโรงงานเอาแล้วปล่อยมาได้ยังไง
ต้องไปไล่ดูกันเลยครับ สองสินค้าไม่มีออย.
ผมบอกเมื่อกี้ไง ว่าถ้าออยเอาใจใส่ซะหน่อย
สินค้าที่ไม่มีออยเนี่ยเขาจะขายกันโครมโครมเหรอ
ถ้าออยแค่ตั้งหลักนั่งรับเมื่อไหร่เขาจะมาจดเมื่อไหร่เขาจะมาจด
แล้วที่เขาไม่จดเขาไม่อยากจด
เขาฝ่าฝืน เขาไปขายตรงกัน เขาไปขายเปิดเว็บไซต์ขายกันโดยไม่ต้องมีอย.
แล้วทำเครื่องหมายปลอมขึ้นมา สำนักงานอย.ก็ไม่รู้ไม่ชี้อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่คิดที่จะเดือดร้อนไม่คิดที่ว่าจะไปสกัดยังไง
ไม่มีออยอยู่ที่ไหนห้ามขายห้ามจำหน่ายหรือกฎหมายมีนี่ครับ
นี่ออยก็ไม่ทำอะไร
ถัดมา เรื่อง ถ้าจะออยเก็บข้อมูลมาพิสูจน์
อันนี้ ก็จะรู้เลยว่า เขาหลอกลวงกันยังไง
อย่างที่ว่าอย่างที่ พลตำรวจวีรชัยบอกเมื่อกี้
นมผงธรรมดาแท้เนี่ย เอาไปอ้างโน่นอ้างนี่
ถ้าออยทำหน้าที่ของตัวเองตั้งแต่ต้น
เอาสินค้ามาพิสูจน์เสียตั้งแต่ตอนแรก

สกัดกั้นไม่ให้เกิดการถูกหลอกมันทำได้ตั้งแต่ต้น
นี่ไงถึงบอกว่า ออยทำงานแบบตั้งรับ
ไม่ได้ทำงานเชิงลุก ถึงแก้ปัญหาไม่ได้

ว่าเมื่อไหร่จะได้ใบออย ถ้าไม่ได้ใบออยเขาก็ไม่กล้าไปขาย
แต่โลกมันเปลี่ยนครับ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน
คนเห็นช่องทางในการทำมาหากิน เปิดอินเตอร์เน็ตเปิดเว็บไซต์
เปิดไลน์เปิดอะไรขายของกันเนี่ย เขาไม่สนใจออย.
เขาไม่สนใจออย เขาไม่กลัวออย.
เขาถือว่าเขามีช่องทางจะทำมาหากินกันได้หลอกประชาชนได้
เอาไปทำเป็นระบบขายตรงได้เอาไปทำเป็นแชร์ลูกโซ่ได้
เดือดร้อนกันไปทั่วไปหมด ผมถึง ผมถึงกระทุ้งไปทางรัฐบาลว่า
เหตุการณ์คราวนี้นะอย่าให้เป็นไฟไหม้ฟางแค่จับกันโครมคลาม
แล้วทุกอย่างก็จะเงียบไปอีก ต้องถามว่าใครควรจะทำยังไง
ออยเนี่ยเป็นองค์กรแรกเลยที่ต้องปฏิวัติการทำงานใหม่
ไม่ใช่ปล่อยไว้อย่างนี้ปล่อยไว้อย่างนี้หมดเรื่องรายนี้รายใหม่
เขาก็ทำสินค้ากันออกมาอีกไม่มีออยก็ไปขายหลอกกันอีก
สองผมทบทวนอีกทีนึง ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้การ
ไม่รู้เฉลอว่าในจังหวัดของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเดินสาย เขาเดินสาย
เขาไปหลอกลวงเขาตั้งเป็นทีมไปขายกันไปเคาะประตูบ้านกัน
ไปจัดสัมมนาอบรมกันไปเรียกลูกค้ากันมา
แล้วก็มาแจกจ่ายสินค้ามานัดซื้อสินค้าบรรยายสรรพคุณสินค้า
เปิดโรงแรมกันเนี่ย ผู้ว่า ผู้บังคับการหรือผู้กำกับ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอครับ ถ้าผู้ว่าผู้บังคับการผู้กำกับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนใจซะหน่อย อย.จังหวัดก็มีนี่ครับ
ถ้าสนใจเสียหน่อยก็ไปสกัดกั้นได้ว่าอ้าวอันนี้ไม่ได้
ผิดกฎหมายไม่ทำอะไร พอไม่ทำอะไรความเดือดร้อนมันขยายผล
มาจนถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นผมคิดว่า รัฐบาลจะต้องตอบว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้การ นายอำเภอ ถือเป็นละเลยไหม
ที่ปล่อยให้คนไปหลอกลวงกันเนี่ย อย. ต้องปฏิรูปปฏิวัติการทำงานใหม่
ที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้เอาไม่อยู่และตามตามนักธุรกิจหัวใสไม่ทันครับ

เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคือเลิกรับแล้วต้องหันมาลุกบ้าง
เพราะว่าเหมือนตลอดเวลาประเทศไทยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมานานแล้ว
รอตั้งรับคือรอต้องเกิดเหตุก่อน
ถึงจะมาค่อยหาว่าเราจะเยียวยา
คือสนใจแต่เรื่องเยียวยาแต่ว่าไม่ดูวิธีป้องกัน
ใช่ครับ เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าฟังคุณสุภาพพูด
โอ้โหหมดหวังกับหน่วยงานรัฐจริงนะฮะ
นี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยอีกเรื่อง

แต่จริงการหลอกลวงเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอะไรเหล่านี้

เพราะฉะนั้นก็หวังพึ่งภาครัฐนี่แหละค่ะ